คดีร่วมกันฆ่าในช่างโยธาอบจกระบี่
คุณผู้ชมตำรวจก็นำผู้ต้องหาทั้งห้าคน
ไปสอบประคำเพิ่มเติมก่อนคุมตัวไปสาร
แต่ว่ามีแม่ของหนึ่งในผู้ต้องหานั้นไปร้องขอความเป็นธรรม
บอกว่าลูกชายไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้เป็นคนก่อเหตุเลยนะครับ
พนักงานสอบสวนสพทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ตัวผู้ต้องหาห้าคนในคดีร่วมกันฆ่า
นายมนตรีอุปรานะครับอายุห้าสิบเจ็ดปี
เป็นในช่างโยธาอบจกระบี่
จากห้องควบคุมตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติม
เพื่อให้สำนวนคดีนั้นมีความสมบูรณ์มากที่สุด
ประกอบไปด้วยนางนิชาพัฒน์อ่าวลึกเหนืออายุห้าสิบสี่ปี

ซึ่งเป็นผู้จ้างวานฆ่านายชัยนรงชัยวิชิตอายุห้าสิบแปดปี
ผู้ประสานงานติดต่อหามือปืน
นายวิโรธบุญส่งอายุสามสิบเก้าปี
ประคินเจตนาดีอายุสี่สิบเจ็ดปี
แล้วก็นายเสรีบุญส่งอายุห้าสิบห้าปี
ซึ่งชนวนเหตุสังหารในมนตรีในครั้งนี้
มาจากสาเหตุที่นางนิชาพัฒน์ซึ่งเป็นภรรยานี่หึงห่วงนะครับ
คือนางไม่พอใจที่นายมนตรีไปมีภรรยาน้อยหรือว่าเมียน้อย
แล้วก็ไปมีลูกด้วยกัน

ก่อนนำไปสู่การทะเลาะกันฟ้องหย่ากันเพื่อขอแบ่งมรดก
เนื่องจากผู้ตายฐานะดีร่ำรวย
มีบ้านที่ดินมูลค่านับสิบล้านบาททีเดียว
เหตุฆาตกรรมครั้งนี้ก็มาจากพิษรักแรงหึง
คุณผู้ชมคะหลังจากที่สอบเสร็จ
ก็ได้นำตัวทั้งหมดไปขึ้นรถควบคุมตัว
ไปฝากขังต่อสารจังหวัดทุ่งสงศ์ค่ะ
โดยมีญาติญาตินับสิบคนนะมารอกันตั้งแต่ช่วงเช้า
เพื่อรอส่งไปฝากขังที่ศาลแน่นโรงพักเลยนะ
ระหว่างที่ผู้ต้องหาคนอื่นทยอยขึ้นรถไปฝากค้าง
นางสมบูรณ์เรืองศรีอายุหกสิบสองปีซึ่งเป็นแม่ของนายวิโรธ
ก็เนี่ยนะคะโผล่เข้ากอดลูกชายแล้วก็ร้องไห้สะอึกสะอื้นเลย
ตะโกนเสียงดังบอกว่าขอความเป็นธรรมให้กับลูกชาย
โดยตัวของนายวิโรธเองที่กำลังก้าวเท้าขึ้นไปบนรถ
ควบคุมผู้ต้องหาตะโกนออกมาบอกว่า
ผมไม่ผิดไม่ได้เป็นคนทำ
ก็เลยร้องขอความเป็นธรรมให้กับตัวเอง
ในเวลาต่อมาค่ะนางสมบูรณเรืองศรีแม่ของนายวิโรธ
ก็ยกมือไหว้พันธุ์ตำรวจเอกปรีชาปัญญาเลิศนะคะ
ซึ่งเป็นผู้กำกับโรงพักทุ่งใหญ่
ที่มายืนดูความสงบเรียบร้อย
ขณะที่ตำรวจควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งหมด
ขึ้นรถพร้อมกับร้องขอความเป็นธรรมให้กับลูกชายด้วย
ผู้กำกับโรงพักทุ่งใหญ่ก็รับปาก
บอกว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
หากมีพยานหลักฐานอื่นก็จะนำมามอบให้

จะทำเต็มที่ให้ดีที่สุดทั้งสองฝ่าย